ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับการใช้อำนาจตรามาตรา
ในการแก้ไขปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
คำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือถ้าลดเวลาการก่อสร้าง
ทำให้สร้างเสร็จได้เร็วขึ้นคือเร็วขนาดไหน
ขั้นตอนที่จะลดลงมีขั้นตอนอะไรบ้าง

ลำดับเวลาคัดเลือกเอกชนเดินรถโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ช่วงหัวลำโพงบางแคและบางซื่อท่าพระ ตามอำนาจมาตรา สี่สิบ
คือให้ยุติการทำงานของคณะกรรมการคัดเลือก
ที่อยู่ระหว่างดำเนินการตามพรบการให้เอกชน
ร่วมลงทุนในกิจการของรัฐปี สองพัน
โดยมอบหมายให้คณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กำหนดหลักเกณฑ์แบ่งปันผลประโยชน์จากค่าโดยสารหรือร่วมใช้กิจการรถไฟฟ้าให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน จากนั้นส่งต่อให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาให้ความเห็นชอบหลักเกณฑ์แบ่งปันผลประโยชน์ให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน และให้คณะกรรมการพรบร่วมทุนและคณะกรรมการกำกับดูแลพิจารณา

จะต้องนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติอีกครั้ง

หรือช่วงบางซื่อถึงเตาปูนให้ได้ภายในสิบเดือน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน